ส่วนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักเตะที่จะไปแข่งขัน
แชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียออกมาแล้วครับ
และสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ก่อนที่จะเตรียมทีมต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดปูปิสกุนซือชาวสเปนตัดตัวผู้เล่นเหลือ สิบสี่ คนแล้ว
สำหรับสู้ศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบ
ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่เมืองยอกยากาตาประเทศอินโดนีเซีย
ผู้รักษาประตูนะครับสองคนก็คือคณิตศรผู้พันธ์กับคาทาวุฒิหานคำพา
ตัวหลังนะครับมีชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างรณชัยจุงวงศุกร์อำพลศรีระแก้ว
ส่วนตัวข้างนะครับก็มีวรุษหวังสมแอลนาวินรัตนวงศวรรค์
พรมงคลศรีทรัพย์แสง อภิวัตรแจ่มเจริญ สุทธิพรกลัดเจริญ เกียรติยศแชล่มเขตนะครับ
ส่วน สาม ตัวเป้าก็มีเจษฎาชูเดช มุฮัมมัดอุสมานูซา และสลาวุธพลาพฤกษ์
โดยไกรมาสศิลพันธ์และปัญญาอรันภูน่าจะเป็นตัวสแตนบาย
หากมีผู้เล่นจาก สิบสี่ คนแรกบาดเจ็บ ก็สามารถเดินทางไปสมทบได้ทันที
อีก สาม คนที่หลุดไปนะครับก็มีจิรศิลป์กิมเซ้งอลงกรจันทรและอนันตชัยปราบวงศา
กุญสือชาวสเปนพูดถึงการตัดตัวว่าเป็นเรื่องที่หนักใจ
เพราะทุกคนมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมจึงต้องเลือกผู้เล่นที่มีความเข้าใจในระบบการเล่นของเขามากที่สุด
ทัพฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับจะออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังอินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา
และจะประเดิมสนามนัดแรกนะครับเจอกับติมอร์เลสเต้วันจันทร์ที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ในเวลา สิบสี่ นาฬิกาครับ